มาดูข่าวการเมืองกันหน่อยดีกว่านะคะ เราต้องติดตามการเมืองกันทุกวัน
เพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมอีกแค่เดือนกว่าสองเดือน
นายกรัฐมนตรีก็บอกขณะที่ลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะว่า
ตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะมีพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในระยะเวลาอันใกล้
ก็ขอให้ทุกคนทำให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยด้วยนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เปิดเผย
ผ่านการลงพื้นที่ในจังหวัดชายภูมินะคะว่า
ในระยะเวลาอันใกล้นี้จะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหลักสำคัญของประเทศ
แล้วก็บอกด้วยว่าพระองค์ได้รับสั่งกับตัวเองและรัฐบาลเสมอ
ว่าต้องดูแลประชาชนให้ดีที่สุด
ดังนั้นควรน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์
ยืนยันว่ารัฐบาลจะพยายามแก้ไขทุกปัญหาให้ได้ในรัฐบาลนี้
เพื่อส่งให้รัฐบาลต่อไปสารต่อ
เพราะฉะนั้นขอประชาชนดูแลรัฐบาลใหม่ให้ดี
เพราะใครจะมาเป็นนายกมาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ตัวพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนการลงพื้นที่ที่จังหวัดชายภูมินะคะ
นายกนี่ได้ขับรถแทรคเตอร์แบบนี้สีเหลืองจ๋อยเลย

เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุง
พอถูกถามเรื่องการหารือกับภาคการเมืองเจ็ดวันธันวาคมนี้

พรรคการเมืองที่ไม่มาร่วมเนี่ย
คือพรรคการเมืองที่ไม่อยากเลือกตั้งใช่ไหม
ถามสั้นๆแต่มีความหมายล้นเหลือเลยนะคะ ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่ารัฐบาลก็มีหน้าที่ทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไปด้วยกัน

ไปดูทางด้านของนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์นะครับ

เปิดเผยว่านายอุตมะสวนายนหัวหน้าพักก็เตรียมแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งประกอบไปด้วย
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นายสมศักดิ์เทพสุทิน นายอนุชานาคาศัย นายสุชาติตันเจริญ นายสันติพร้อมพัฒน์
นายสุพลฟองงาม นายวิรัตรัตนเศรษฐ์นะฮะนายสนธยาคุณปลื้ม นายเอกราชช่างเหลา นายณัฐพลทีพสุวรรณ
เพื่อเตรียมความพร้อมของพักในทุกด้านเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับ
โดยจะร่วมกันคิดร่วมกันทำแยกกันทำงานแต่ละพื้นที่
ซึ่งจะมีการนัดประชุมกันทุกเย็นวันจันทร์
ก็ยืนยันว่าพักของเรานั้นมีความพร้อม

เป็นคาดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของพัก
ยืนยันเป็นความคิดส่วนตัวของนายสุวิทย์เท่านั้นตอนนี้

ไปฟังเสียงของคุณสนทิรัตน์นะครับ
เรื่องการเสนอชื่อท่าน นายก ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ
ต้องเรียนว่า เมื่อวานนั้นเป็นความคิดเห็นของท่านดรสุวิทย์เมษินทรีย์
ในส่วนของพรรคยังไม่ได้มีกระบวนการตรงนั้น
ยังไม่ได้มี การคัดเลือกทางพรรคยังไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ
ไปดูฝั่งของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง ฝั่งเพื่อไทย
รวมถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกันบ้าง
เห็นตรงกันเลยค่ะว่าการที่พรรคพลังประชารัฐ
เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย แต่มันมีสิ่งที่น่ากังวลอยู่ค่ะ
คือการใช้กลไกของรัฐบาลที่สร้างความได้เปรียบทางการเมือง
แม้ว่าส่วนตัวไม่ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกหลังได้รับการเสนอชื่อ
แต่ก็ควรเป็นแบบอย่างที่ไม่ต้องให้ใครมาเรียกร้องให้แสดงสปิริต
ส่วนความชัดเจนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
คาดว่าจะได้ข้อสรุปหลังประชุมคณะกรรมการสรรหา สิบห้า ธันวาคมนี้ล่ะค่ะ
อดใจรอกันอีกหน่อย เช่นเดียวกันกับนายจุรินทร์
ลักษณะวิสิทธิ์นะฮะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ระบุว่าก็ไม่เหนือความคาดหมาย และดูเหมือนจะเป็นที่รับรู้มาตลอดตั้งแต่ที่มีข่าวปรากฏแล้วเรื่องของการตั้งพรรคการ
เมืองโดยคนของรัฐบาลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ารอเวลาว่าจะมีการประกาศเมื่อไหร่ว่าแต่งตั้งใครเสนอใคร ดังนั้นเนี่ยก็คงอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เองว่าจะเปิดเผยเมื่อไหร่พร้อม
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นแสดงจุดยืนเพื่อความชัดเจน แล้วก็ไม่เอาเปรียบพรรคอื่นๆ ส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบว่าท่านจะคิดและตัดสินอย่างไร เพราะว่าคงไม่มีใครตอบแทนท่านได้นะครับ อีกหนึ่งท่านนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ไม่ได้ไปหาเสียงแต่ไปหาสมัครสมาชิกพรรคนะคะ
แล้วก็ระบุการหารือระหว่างแม่น้ำห้าสายกับพรรคการเมืองในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ว่า
พรรคเสรีรวมไทยจะไม่เข้าร่วมการหารืออย่างแน่นอนค่ะ
และยังบอกด้วยนะว่าผมขอจองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยของแถมนี่ว่าอย่างนี้
ส่วนกรณีที่พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อเนี่ย
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าก็ทำให้ภาพชัดเจนมากขึ้นล่ะ
ตั้งแต่การเขียนรัฐธรรมนูล การกำหนดแบ่งเขตเลือกตั้ง
จนถึงการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
พูดทิ้งไว้สั้นให้ทุกคนไปตีความกันเอาเอง
อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้เรื่องของการเมืองร้อนแรงนะ
กลับมาขึ้นหน้าหนึ่งได้หลายวันแล้วกับหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ประเด็นเรื่องของการเมืองก็ติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชม